ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญ

หลังจากที่ท่านมรณภาพไป

ก็จะมีพิธีพระทานเพลิง
ซึ่งถ้าท่านซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

ถึงฉบับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับก็จะมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณนะฮะ
เป็นไทยรัฐฉบับพิเศษที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม
นะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับจะมีเรื่องราวของหลวงพ่อคูณนะ
อย่างฉบับแรกวันนี้นะครับยี่สิบเอ็ดมกราคมก็จะมีประวัติของหลวงพ่อคูณนะครับ
ในช่วงที่เป็นคารวาสนะฮะแล้วก็เรื่องราวในอดีตต่างของหลวงพ่อคูณนะครับ
และวันพรุ่งนี้ยี่สิบสองมกราคมนะครับจะเป็นภาพของหลวงพ่อคูณ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการอุปสมบทเข้าสู่ร่มกาสาวพัก
จนได้รับการยกย่องเป็นปราศแห่งที่ราบสูงนะฮะแล้วก็จะมีทุกเรื่องราวไป
จนถึงฉบับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเลย ค่ะซึ่งเราก็จะมีนักข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะ
แล้วก็รายงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องคืนนี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรกนะคะ
ประชาชนร่วมหลั่งไหลกราบสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ
ขณะเคลื่อนไปที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
แล้วก็มีร่างครูใหญ่อีกหนึ่งร้อยสี่สิบสามร่างติดตามบรรยากาศจากคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
รายงานมาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
คาดว่ามีประชาชนมากกว่า สามหมื่น คนนะครับที่มาร่วมทั้งในพิธีเคลื่อนสรีระสังขารพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแล้วก็ร่วมในการสวดพระอภิธรรมคืนแรก
และในโอกาสนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดให้ประชาชนที่มาร่วมงานทั้งหมดได้วางดอกไม้จันทร์ด้วยครับ
คณะผู้จัดงานได้เปิดให้ประชาชนเข้าวางดอกไม้จันทร์ได้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
จากกำหนดการเดิมจะเปิดให้วางได้ในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก
เพราะว่าวันนี้เองมีผู้มาร่วมงานจำนวนมากด้วยศรัทธา
คำสอนของพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
และเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับได้มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนแรก
โดยพระสงฆ์จากวัดหนองแวงพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่น
และมีรองศาสตราจารย์กิติชัยไตรรัตน์สิริชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธานฝ่ายคารวาสครับ
ก่อนหน้านี้ในช่วงเย็นได้มีพิธีขอขมาร่างครูใหญ่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ร่าง
รวมครูใหญ่พระเทพวิทยาคมด้วยนะครับ
โดยนักศึกษาศูนย์วิทยาศาสตร์สุขศึกษาได้แก่
คณะแพทยศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์คณะเทคนิคการแพทย์คณะพยาบาลศาสตร์
คณะสาธารณสุขศาสตร์และคณะเภสัชศาสตร์
ไปดูภาพบรรยากาศเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ขบวนเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพระคุณบริสุทธโธจากคณะแพทยศาสตร์
เริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที
มีประชาชนมารอกราบสรีระสังขารเนืองแน่น
ด้านหน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็รอเก็บเหรียญโปรยทานดอกคูณบุญ
ไว้เป็นที่ไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ
จากนั้นขบวนได้เคลื่อนไปยังถนนมิตรภาพ
เลี้ยวขวาเข้าถนนกรปภึกผ่านแยกวัดอดุลยาราม
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนกรปภึกตลอดสองข้างทาง
มีประชาชนมารอกราบสรีระสังขารอย่างต่อเนื่อง
สำหรับรถที่ใช้เคลื่อนสรีระสังขารหลวงพระคูณ
เป็นรถโบราณหมายเลขทะเบียนสี่นหนู
จากนั้นขบวนได้ตรงไปถึงทางเข้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
ระยะทางรวมประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที ก็ได้ตั้งขบวน
โดยมีพระที่บวชใหม่หนึ่งร้อยหนึ่งรูป
เพื่อถวายแด่หลวงพระคูณนะครับถือสายโยงนำหน้า
ซึ่งพระที่บวชใหม่หนึ่งร้อยหนึ่งรูปนี้นะครับ
บวชมาจากนครราชศรีมาห้าสิบห้ารูป
แล้วก็บวชที่ขอนแก่น สี่สิบหก รูป
จะปฏิบัติธรรมจนถึงวันที่สามสิบมกราคมนี้ครับ
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพงศ์สิทธิพรม
ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายรักษาความปลอดภัยระบุนะครับ

มาร่วมตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาจนถึงช่วงค่ำ

ก็เป็นลูกศิษย์ห่างๆแต่นับถือจ้า
นับถือจ้ะนับถือสุดเลย
เคยถามปูปูปูเฮ็ดจังใดจังใดดี
จังบรรลุปู่ว่ามึงรักษาศีลห้าได้ไหมเพื่อนว่า

ดีใจจนนอนไม่หลับดีใจจนใจเต้นตึกตึกตึกตึก
อีหลีพาเพื่อนอรหันต์สาธุบุญวาสนา
หลายจังได้มาพ่อจังซี่

จะเปิดให้ประชาชนได้วางดอกไม้จันทร์
ทั้งที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
และที่ฐานเมนลอยชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
บริเวณด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
โดยตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
จะเปิดให้วางดอกไม้จันทร์ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกา
ด้านหน้าตรงกลางนะครับเมื่อเข้ามาสู่มาด้านในศูนย์ประชุมแล้วนะครับ
ก็เดินตามริมฝั่งซ้ายแล้วก็ขวา
เพื่อวางดอกไม้จันทร์ที่โต๊ะด้านหน้าแล้วก็วนออก
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์ในวันพรุ่งนี้นะครับเจ้าหน้าที่แนะนำให้แต่ง
แล้วก็สีดำนะครับส่วนดอกไม้จันทร์นั้นก็จะมีบริการอยู่ด้านหน้าทางเข้า
ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษนะครับ
แล้วก็สามารถนั่งร่วมฟังพระสวดอภิษฐรรมได้ทั้งสี่รอบในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ขอบคุณคุณยุธยาและทีมข่าวด้วยนะคะ